แต่ว่าเก้าอี้ที่มีการพูดถึงกันมากก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งถ้าดูในโผล่ล่าสุดก็จะเป็นคุณสุธินคลังแสง
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปถามคุณสุธินคลังแสงเอง
ก็ยังบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้เลยนะคะรู้จากสื่อเหมือนกัน
เพราะว่าในชื่อของตัวเองก็ถูกย้ายไปในหลายตำแหน่งหลายกระทรวงนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็พร้อมที่จะทำให้ดีที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะเดียวกันในแพทย์ชนนั่นศรีแก้วค่ะวันนี้ได้ออกมาบอกว่า
ขอโทษประชาชนแล้วก็สอสอของพรรคเพื่อไทยนะคะ
ที่บางคนอาจจะผิดหวังจากการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรี
เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดหลายอย่าง

นี่ค่ะคือช่วงที่นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้ว
ได้ออกมาพูดกับผู้สื่อข่าวถึงความคืบหน้า
ในการจัดสรรเก้าอี้คณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่ง
บอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมรายชื่อจากพักร่วมรัฐบาล

เพื่อเสนอต่อคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรี
ก็คาดว่าเย็นนี้ค่ะน่าจะเสร็จเรียบร้อย

มีสสพรรคเพื่อไทยในภาคอีสานไม่พอใจ
ที่ยกเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้พักอื่น
แพทย์ชนน่านก็ขออภัย

เพราะว่าพักเพื่อไทยไม่ใช่เสียงข้างมากแบบเด็ดขาด
เพราะฉะนั้นก็มีข้อจำกัดในการจัดตั้งรัฐบาลผสม
กระทรวงอาจจะไม่เป็นไปตามความคาดหวัง
ของสอสอและประชาชนในพื้นที่
แต่ก็ยืนยันไม่ว่ารัฐมนตรีของแต่ละกระทรวง
จะมาจากพักใดก็มีข้อผูกพัน
ที่จะต้องทำงานโดยยึดนโยบายของเพื่อไทยเป็นหลักค่ะ เราอยู่ในฐานะที่เป็นพรรค ที่ต้องมีพรรคร่วมรัฐบาล นะครับการทำงานร่วมกันการจะ
จาต่อรองเพื่อเป้าหมายหลักร่วมกัน
ก็จะต้องเข้ามาพินาร่วมด้วยนะครับ
ในหลักการเหล่านี้มันอาจจะทำให้บางกระทรวง
ที่เราคาดหวังเราอยากจะได้ทำ
อยากจะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนเนี่ย

ข่าย แล้วก็จำเป็นต้องมีพรรคร่วม
จะใช้นโยบายของพรรคเพื่อไทยเป็นหลักเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อน
เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีที่มาจากไม่ว่าจะพรรคใดก็แล้วแต่เนี่ย
ได้มีข้อผูกพันตรงนี้ไว้แล้วนะครับ
เอานโยบายพักอื่นเข้ามาเสริมเติมแต่งเข้าไปให้เข้มแข็งมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเพื่อไทยเรา

ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ชดเชยทดแทนได้ครับ
ส่วนกระแสข่าวว่านายสุธินคลังแสงนั้นจะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรี

ก็ยังไม่ถึงจุดสุดท้ายของคำตอบนะ

ซึ่งนายแพทย์ชนน่านก็มั่นใจว่า
ไม่ว่าใครเข้ามาเป็นผู้บริหารกระทรวง
ก็สามารถบริหารราชการแผ่นดิน
ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลได้

และปรองดองลดความขัดแย้ง

เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าพลเรือนทหาร
และตำรวจก็จะมาช่วยกันทำงาน
นี่คุณหมอชนนั่นก็ว่าอย่างนี้นะคะ

นะคะก็บอกว่ายังไม่ทราบความชัดเจนเลยว่า

พักเนี่ยยังไม่ได้แจ้งอย่างเป็นทางการ
ที่ผ่านมามีข่าวว่าชื่อของตนเอง

ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปลี่ยน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะได้นั่ง ว่าการกระทรวงกลาโหม
คุณสุธินก็ยืนยันก็บอกพร้อมพร้อมที่จะทำหน้าที่
ส่วนที่มีการวิจารณ์บอกคนที่จะมาคุมกลาโหมควรจะเป็นข้าราชการทหาร
เป็นเพราะว่าคนไทยอาจจะไม่คุ้นชินกับการที่พลเรือนมารับหน้าที่คุมกระทรวงกลาโหม
แต่คุณสุธินบอกว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็มีพลเรือนอยู่ในตำแหน่งนี้จำนวนมาก
รวมทั้งมีที่เป็นผู้หญิงด้วย
ส่วนไทยเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นพลเรือนแล้วมาทำหน้าที่นี้
ก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์แล้วก็คุณชวนหลีกภัย
นี่แหละค่ะก็ โผก็เป็นโผเดี๋ยวก็คงต้องรอตอนที่มี โปรดเกล้าออกลงมานะคะ ครับ ครับ
ก็ดูจากให้สัมภาษณ์วันนี้น่าจะสุดที่นี่แหละนะครับ